หนี้ไล่ยิงเจ้าหนี้ค่ะเหมือนกับว่าเคลียร์เรื่องหนี้กันไม่ลงตัวแล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยนะคะตำรวจก็ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวหน้าบ้านมีรถกระบะอยู่หนึ่งคันน่ะนะคะ
ก็ตรวจสอบทราบมาว่ารถกระบะคันนี้เป็นของเจ้าหนี้นอกระบบมากับสามคนค่ะอืม
นายธนัทชาญจอหออายุยี่สิบแปดคนนี้โดนยิงโดนยิงเข้าที่ขาหนึ่งนัด
แล้วก็ในบ้านที่เกิดเหตุมีปืนแบล็งกันหนึ่งกระบอกครับ
มีกระสุนปืนที่ยังไม่ถูกใช้แล้วก็เหมือนกับมีตกอยู่ด้วยหนึ่งนัด
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานคนเจ็บเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ
ตัวคนเจ็บกับพวกเนี่ยขับกระบะเข้ามาที่บ้านของนายนพรัชอายุยี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นลูกหนี้มาเก็บเงินกู้แต่ตกลงกันไม่ได้มีปากเสียงทะเลาะกัน
นายนพรัชที่เป็นลูกหนี้ยิงใส่เลยนะคะ
กระสุนเข้าขาเลยเข้าขานายธนัท ทีเนี้ยเขาก็เลยต้องวิ่งหนีตายมาหน้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปค่ะเพื่อนที่มาด้วยกันก็เลยรีบแจ้งตำรวจส่วนตัวเขาเอง
ก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล วันนี้นายนพรัชคนที่เป็นลูกหนี้อะค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุที่หนีไปเมื่อวานมาพบตำรวจแล้วนะคะ
ที่สพเมืองชะอำนะคะสอบปากคำอยู่สองชั่วโมงกว่า
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืนนะคะ
แล้วตำรวจปล่อยตัวกลับไปค่ะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้า
ทางผู้กำกับการสพชะอำนะครับ พันตำรวจเอกวายุพักษ์วงศักดิรินนะครับ
ท่านบอกกับเรานะครับบอกว่าหลังจากสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเนี่ย
จนถึงตอนนี้ ยังไม่รู้แน่ชัดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะทั้งสองฝั่งให้การไม่ตรงกัน ทั้งตัวของฝั่งเจ้าหนี้นะ
จากการตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยนายธนัทที่อ้างว่าถูกยิงเข้าที่ขา
ไม่พบบาดแผลถูกยิงนะฮะ แล้วในที่เกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนปืนนะครับ
ดังนั้นต้องเรียกพยานแวดล้อมเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มนะฮะ
เพื่อหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรยังไงบ้าง
ทางภูมิกับการสพชะอำยังบอกว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้จริง
แต่ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นเงินกู้นอกระบบหรือว่าแค่ยืมกันมา
เพราะทั้งสองฝั่งต่างก็รู้จักกันนะฮะ

เดี๋ยวต้องให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
ต้องเป็นรายละเอียดเรื่องของการสอบสวนนะฮะว่า เพราะว่าในเรื่องของคำให้การเนี่ยทางทั้งทั้งสองทางทางทั้งผู้เสียหายเองและผู้ต้องหาเองก็ข้อเท็จจริงที่ให้การเนี่ยยังยังไม่ตรงกัน นะเราเราก็ต้องมีการสอบสวนในก็คือต้องมีการสอบสวนพยานแวดล้อมอีกอีกครั้งหนึ่งครับว่าว่าตกลงแล้วขัดแย้งเรื่องอะไรกันแน่ แต่เบื้อง

ไม่รู้ว่าอ้าวตกลงมันยังไงเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ต่อ
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องโอละพ่ออะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้จิรยุทธ์ตามให้ต่อกันแล้ว